พาไปทำบุญที่จังหวัดชนบุรีเขาบอกว่ามีที่กรวดน้ำแบบมินิมอลมินิมอล
มันเป็นแบบไหนไปดูพร้อมกันครับ
สะดวกดีเหมือนกันเนาะ

พกไปจากบ้านเลย จบเออ
อันนี้ผู้ใช้งานติ๊กต๊อกสาวรายหนึ่งเธอเดินทางไปทำบุญกับคุณแม่
ที่วัดบึงสถิต ที่จังหวัดชนบุรีฮะ
เธอบอกว่านี่ไม่ได้ไปวัดนานแล้ว แล้วเธอเหลือไปเห็นสิ่งนี้เข้า
เป็นแก้วกรวดน้ำแบบใหม่แบบสับ
บอกเลยนะพอเปิดออกมาโอ้มันใช่ฮะ
อยากให้ดูอีกสักทีตอน แรกที่ ครอบ เอา ไว้น่ะตรงขวา มือ กรวด น้ำ แบบย่อให
ไอ้ตอนครอบเอาไว้นะตอนแรกนึกไม่ออกนะ

แต่พอหมุนออกมาแล้วได้เห็นข้างในอ๋อนี่มันที่กรวดน้ำนี่แหละ

แล้วที่กวดน้ำเนี่ยบอกเลยนะว่ามันอินเทรนด์มาก
มีแบบว่าเป็นคำบทสวดด้วยอะ
เออแล้วมีขั้นตอนการใช้อธิบายเสร็จสับ

มีขั้นตอนการใช้ด้วยเหรอคะ นี่สิ หนึ่งสองสาม
ทำยังไงแต่ผมเชื่อว่าสายบุญรู้อยู่แล้ว

โอ้ชื่นใจจะบ้าแล้ว ไม่ต้องไปยกเดิม
ก็แค่เปิดไอ้ที่ครอบออกมา
แล้วก็เติมน้ำเข้าไปในตัวที่กรวด
แล้วก็กรวดกลับมาเอาจากนั้นก็เอาไป

ที่สำหรับกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล

ไปได้เอาไปวัดเองอะไรอย่างนี้ได้

จริงเดี๋ยวนี้ไปวัดเราก็อาจจะใช้ที่กวดน้ำของทางวัด

เวลาแบบกลับบ้านมากรวดที่บ้านก็ได้เลย

บางคนเขาจะซื้อเวลาที่เขาแบบว่าก่อนจะไปทำงานอย่างนี้ออกจากบ้าน
สะดวกถูกต้อง ถ้าอยากจะไปติดต่อขอซื้อไปใน ติ๊กต็อก เขานะผมก็อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันมันอ่านยาก